คนกรุงเฮกรกตไฟเขียวชัชชาตินั่งเก้าอี้ผู้ว่ากอทม.
แล้วก็อยากจะนำเสนอหน้าปกของไทยรัฐด้วย

นี่ฮะแม่เป็นไง
โปร่งใสสง่างามกกตยอมรับรองชัดชาติ

ก็มีคนวิพากษ์วิจารณ์เยอะนะครับ
แต่ว่าพี่ศรีบอกว่าอะไรนะ

จะเป็นอะไรจะมาชักดิ้นชักงออะไร
นี่ห้าชั่วโมงที่แล้วพี่ศรีเพิ่งโพสต์เอง

ผมจะนำทุกถ้อยคำของพี่ไปปรับปรุง
เพื่อตรวจสอบจับผิดผู้ว่ากอทมคนใหม่
ให้หนักข้อและเข้มข้นยิ่งขึ้นนะ
ถ้าพี่ศรีจะทำตรวจสอบว่าเขาทำผิดกฎหมาย
ธรรมเลยนะคนทั้งประเทศสนับสนุนท่านเลย

แต่เมื่อวานนี้ก่อนจะประกาศผลคุณผู้ชมฮะ
เห็นใจเจ้าหน้าที่กรกตเหลือเกิน

บางคนก็มีแหม่แสดงอารมณ์ไปด้วย
ใช่ค่ะใส่อารมณ์ด้วย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่โทรเข้าไป
ถามว่าเมื่อไหร่จะรับรองคุณชัชชาติให้เป็น
ว่ากรุงเทพคนที่สิบเจ็ดสักที
เมื่อวานนี้รับรองเรียบร้อยแล้วนะครับ
แล้วก็มีจังหวะที่คุณชาติชาติเองเพิ่งรู้

คุณชาติชาติเขารับรองท่านแล้วนะ

ขอบพระคุณประชาชนทุกท่านนะครับ
ถือว่าผมก็เป็นตัวแทนของทั้งสามสิบเอ็ดคน

คุณผู้ชมครับหลังจากกรกตประกาศผลการเลือกตั้ง

ระหว่างที่รอผลรับรองจากกรกตเนี่ย
จริงก็ตั้งแต่รู้ผลอย่างไม่เป็นทางการ

ก็ไปเก็บข้อมูลไปฟังปัญหาจากชาวชุมชน

มาให้กำลังใจมาขอถ่ายรูปเยอะแบบนี้เลยฮะ
นายชัดชาติระบุว่าในช่วงห้าวันที่ผ่านมา
เป็นสิ่งที่พิสูจน์แล้วว่าคนกรุงเทพนะครับยังมีความหวัง
ฉะนั้นเขาในฐานะผู้ว่าคนใหม่นะ
จะทำหน้าที่อย่างดีที่สุดไม่ทำให้คนกรุงเทพผิดหวัง
ส่วนการทำงานร่วมกันระหว่างผู้ว่า
สกที่มาจากต่างภาคการเมืองก็ไม่ใช่อุปสรรค
เมื่อวานคุณชาติชาติพูดตอนหนึ่งตอนไปดินแดง
บอกว่าวันนี้ก็มาลงกับสสพลังประชารัฐ

ก็แสดงว่าไม่ว่าจะสกจากพรรคของฝ่ายค้าน

คุณชาติชาติบอกอีกบอกว่าเห็นแตกต่างขัดแย้งกันได้

เพื่อกรุงเทพมหานครนะครับ
คุณชัชชาติขอบคุณไปที่พี่ศรีด้วยนะคุณศรีสุวรรณนะ

ที่ใช้เวลาตรวจสอบข้อร้องเรียนตามขั้นตอน
ค่ะคุณชัชชาติพูดประโยคนี้คือ
มันโดนใจมากเลย
ขอบคุณพี่ศรีมากที่ตรวจสอบ
ยิ่งตรวจสอบคุณชัชชาติยิ่งสง่างาม
ยิ่งตรวจสอบยิ่งได้รับความชอบทำ
เพราะจะทำให้เห็นว่านี่คือโปร่งใสไม่มีการสูเอียกัน
ชนะแบบสมศักดิ์ศรี นะฮะอ้าว ไปดูปฏิกิริยาจาก ใช่ค่ะ
ท่านพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกันหน่อย
ท่านก็แสดงความยินดีกับคุณชัดชาตินะ
ที่กรกตรับรองให้เป็นผู้ว่ากอทม.
ซึ่งนอกจากจะแสดงความยินดีแล้วนะครับ
นายกบอกว่า คุณชาติชาติรออยู่นะ
เมื่อไหร่จะมาพบผมนะฮะลองฟังเสียงหน่อยฮะ
ค่ะ แสดงความดีใจคุณชัชชาตินะคะวันนี้กกตได้รับรองแล้ว ก็ยินดีด้วยเนี่ย ได้ทำงาน มีอะไรฝากบอกคุณชัชชาติไหมคะนอกจากความยินดีอะค่ะ ก็คงต้องมาคุยกับนายกก่อนนะครับ เขา
ต้องมาอยู่แล้ว ค่ะ
นะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ย
คุณชัชชาติจะเริ่มทำงานที่ศาลาวการกรุงเทพมหานคร
เป็นวันแรกนะครับโดยจะเปิดตัวทีมงานรองผู้ว่า
แล้วก็ทีมงานแต่ละด้านนะครับแบ่งเป็นสามทีมคือ
รองผู้ว่าทีมที่ปรึกษาด้านการเมือง

เพื่อให้ทุกโครงการของท่านนั้นมีความโปร่งใสครับ
จับตาดู สองร้อย นโยบายคุณชัชชาติจะทำได้แค่ไหนฮะ